กรณีพระที่ประจวบ
รายที่หนึ่งถ่ายภาพเปลือยสยิวหน้าชัดโชว์เรือนร่าง

รายที่สองอยู่บางสะพานจำวัดเขาจุด

พระมหาตอเต่ากับสีกาชื่อสอเสือ
อยู่กินแบบสามีภรรยานานนับสิบปี
ข้อมูลตามโพสต์ของเพจนี้ฮะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปตรวจสอบ

คาดคะเนจากสิ่งที่เพจได้มีการโพสต์
วัดแห่งแรกอยู่ในพื้นที่อำเภอหัวหินครับ
หลังจากที่เราได้หลักฐานมาว่าพระลูกวัดของที่นี่
มีพฤติกรรมถ่ายรูปโชว์เรือนร่างของตนเองแบบไม่สวมจีวร
แล้วบางรูปก็จะโชว์หน้าท้องซิกแพค
โชว์รูปของตัวเองขณะนั่งอยู่บนที่นอนแต่ สวมใส่กางเกงชั้นใน
คือดูไม่สุภาพไม่เหมาะสมอะนะฮะ ทีมข่าวไปถึงปรากฏว่า ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดไม่สะดวกให้ชี้แจง และไม่อนุญาต ให้ถ่ายทำ อะเนี่ย
ครับแต่ก็จะมีภาพเหล่านี้หลุดออกมา ก็เดี๋ยวรอฟังความ
คืบหน้าและคำชี้แจงก็แล้วกัน หลังจากนั้นทีมข่าวเดินทางไป
อีกวัดหนึ่งครับอยู่ในบางสะพานครับอำเภอบางสะพานที่
ประจวบก็ไปสอบถามกับเจ้าอาวาสก็ถูกปฏิเสธเหมือนกันไม่ยอม
ให้ข้อมูลเราไปเจอกับวัยยาวัชกรวัดบอกว่าเจ้าอาวาสไม่
สะดวกท่านอาภาษณ์โรคปอดครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ไม่สะดวกส่วน
ประเด็นข้อพิพาทนั้นก็ขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน เราได้เจอ
กับผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่สา ผู้ใหญ่สาบอกว่าวัดดัง
กล่าวเนี่ยปัจจุบันมี นางต่อเต่า เข้ามาวุ่นวายเรื่องราวภาย
ในวัดเช่นเวลาชาวบ้านมาแก้บนต้องจ่ายเงินแพง
บาท ชาวบ้านจะนำดอกไม้เครื่องสังฆทานมาทำบุญกันเองก็
ไม่ให้ด้วยต้องซื้อของที่วัดเตรียมเอาไว้คือทำตัวมา
เจ้ากี้เจ้าการเป็นเหมือนผู้จัดการวัดชาวบ้านล่ารายชื่อ
กว่า หนึ่งพัน รายชื่อยื่นเรื่องผ่านศูนย์ดำรงธรรมบางสะพานให้
มาจัดการปัญหานี้ แล้วอยากให้วัดชี้แจงรายได้ครับ สองสาม ปี
ที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้สำนักพุทธมาจัดการเรื่องนี้ด้วยอย่าง

เข้ามาอยู่ในวัดสิบกว่าปีแล้วครับ เขาเขาเข้ามาในฐานะอะไรครับตอนตอน

ชาวบ้านก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเข้ามาฐานะอะไร เขา
เป็นคนคนในพื้นที่บางพานเราไหมครับ เขาเป็นคนบางสะพานครับแต่เป็น
หุงข้าวทำกับข้าวอยู่ใต้ถุนวัด อยู่ใต้ถุนกุฏิหลวงพ่อนะครับ
แล้วชาวบ้านก็ยังสงสัยอยู่ว่าเขามาอยู่ได้ยังไง
พี่น้องก็ไม่ใช่เงินบริจาค
เก็บเงินนะครับ เก็บเอง ใส่เอง
พระไม่มีสิทธิ์เข้ามาวุ่นวายนะครับ
สี่ห้าปีนี้มีใครรู้บ้างว่า
อีกหนึ่งคนคืออดีตกรรมการวัดครับ
คุณสุบันฮะและเป็นอดีตคนขับรถเจ้าอาวาส
พร้อมกับอดีตกรรมการวัดอีกท่านหนึ่งชื่อว่าคุณสำเนียง
บอกว่าตั้งแต่นางต่อเต่ามาภายในวัดเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
พระจะออกไปกิจนิมนต์ไปสวด
ถ้าพระรูปไหนไม่ถูกกับเจ้าหล่อนเนี่ยถูกไม่ให้ออกงานนะครับ

ก็เลยรวมตัวกันขับไล่ให้ออกจากวัดฮะ
เขาก็เริ่มมีบทบาทเยอะเพราะว่า
เขาทำอะไรไปแล้วไม่มีใครขัดขวางเขา
เขาก็เริ่มมีบทบาทเยอะมากๆขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยจน
ตอนนี้ชาวบ้านทนไม่ไหวกันหลายหลาย
แล้วก็ต้องทำวิธี และหาวิธีต่างที่จะให้เขาออกไป

ผมอยากจะให้ทางคณะกรรมการตรวจสอบ

เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าเงินมันมัน

เงินไม่ใช่น้อยนะเป็นล้านนะที่หายไป อย่างไรก็ตามครับคงต้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รับผิดชอบลงพื้นที่ตรวจสอบ
ทั้งสองวัดที่มีการแจ้งเบาะแสหรือว่ามีการร้องเรียนเข้า
มากรณีที่ชาวบ้านเขาอยากจะทราบความชัดเจนนะฮะ และทางวัดเองเพื่อความโปร่งใสก็สามารถที่จะชี้แจงได้นะครับ
ทุกคนก็จะได้หายสงสัยและหายคาใจนะครับเหนือสิ่งอื่นใดคือความสงสัยของชาวบ้านและศรัทธาของชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ ก็ต้องตอบให้ได้ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเราต้องแยกนะฮะ เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะอย่าเหมารวมนะอืม
คือพระที่ดีก็มีอยู่มาก คนที่ทำไม่ดีก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอนนะฮะ
สุดท้ายก็ยึดที่หลักธรรมคำสอนของศาสนานะคะ